คุณจะเลือกที่จะไปบอกผู้หญิงคนนั้นไหม

หรือจะเลือกที่จะไม่บอก

ไม่เห็นแล้วคุณมาบอกฉันทำไมล่ะคะ

จริงป่ะคะขอบคุณมากค่ะ อะ
นี่ เขาวิ่งเข้าไปแล้ว กระซิบนี่ แล้วก็ซิป

แล้วที่ผ่านมาในชีวิตคุณไม่บอกมากี่คนแล้วครับ

เรามองเขาเขาก็จะคิดกับเราในแง่ลบหรือเปล่า

หรือว่าก็เลือกทั้งเพื่อนทั้งเราก็คือไม่บอก
อย่างนี้มันได้ครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงเหมือนกัน

มีคนหนึ่งเลือกที่จะบอกเลย
ซิบอีกคนนึงบอกไม่พูดเลย
อ่า สำหรับผมยังไงผมก็บอก
วิธีบอกเลี่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม อืม
อาจจะแบบเฮ้ยเธอกางเกงเลอะอะไรไหม

แล้วกางเกงติดอะไรหรือเปล่าครับ

ถือว่าคนผู้หญิงคนนี้ตั้งใจถอดซิปมาแล้วล่ะประมาณนี้ ประมาณนี้

บอลเลือกวิธีที่จะพูด

แล้วให้เขาไปสังเกตเห็นซิปที่เปิดเอง